เรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันก็คือความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
แน่นอนครับเรื่องของหัวหน้าผู้ฝึกสอนตอนนี้ก็ยังมีการคัดสรรหาตัวกันอยู่ว่า
ใครจะมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยแบบถาวรนะ
คือที่เรารู้อยู่ตอนนี้ก็คือจะใช้โค้ชโตยนี่แหละ
แต่ว่าถ้าจะมาคุมแบบยาวระยะยาวเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นใคร
ใช่เพราะมันมีโปรแกรมสำคัญคือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงปลายปีนะครับ ครับ
เรื่องของการสัญหาโค้ชทีมชาติไทยคนใหม่นะครับ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ยืนยันว่าโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย
จะไม่สามารถคุมทีมลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โซนเอเชียรอบคัดเลือกได้
ซึ่งทางโค้ชโตยกำลังศึกษาอยู่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมคมกีฬาฟุตบอลเปิดเผยว่าในเรื่องของกระบวนการสัญหานั้น
ที่เหมาะสมมาทำหน้าที่แต่ในเรื่องของกระบวนการ
ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เนื่องจากหากมีการปฏิเสธ

เรื่องนี้นะครับนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ไม่ได้ปฏิเสธและก็บอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันครับ
สื่อมวลชนด้วยนะครับว่าสิ่งที่สมาคมได้ดำเนินการนั้น
ไม่สามารถที่จะชี้แจงหรือบอกได้
เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
มันเป็นเรื่องที่ มีองค์ประกอบมากมาย
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อถึงเวลา
สมาคมก็จำเป็นต้องชี้แจงให้สื่อมวลชนได้ทราบ
ไม่มีเส้นตายครับไม่มีเส้นตาย
ก็ถ้าเขายินดีและเขามีคุณสมบัติพร้อมมีความสามารถ
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกผมบอกตลอดนะครับว่า
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติ
ใครก็ตามที่ที่มีความประสงค์หรือบรรลุ
ข้อตกลงกับสมาคมได้ เราก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับเขาทั้งสิ้น
พอเรื่องนี้เนี่ยมีข่าวออกมาก็ไปลองถามอีกคนหนึ่ง
ก็คือโค้ชเฮงวิทยาลาวหกุลนะครับ
อุปนายกฝ่ายเทคนิคก็ให้ความเห็นในลักษณะคล้ายกันว่า
เฮ็ดโค้ชชุดใหญ่และยูยี่สิบสามเนี่ยเป็นคนเดียวกัน
ก็จะทำให้การบริหารตัวผู้เล่นนั้นทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเราแต่งตั้งกามาขึ้นมาจริง
มันมีความคาบเกี่ยวกันอยู่นะคุณไกรสอน
เมื่อดูปฏิทินการแข่งขันในปี สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งรายการนี้มีโคต้าโอลิมปิก สาม ที่นั่งเป็นเดิมพัน
จึงทำให้ช่วงเวลานั้นทับซ้อนกันครับ
ใช่ครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน
หลังจบศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
ถ้านับช่วงเวลาแล้วจะมีเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับ
ก็คือในวันที่สามสิบพฤศจิกายนก็คือจะเปิดก่อนวันนั้นประมาณสัก สามถึงห้า วัน
ค่อนข้างจำกัดเลยทีเดียวเรื่องนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีว่า
พิจารณาก่อนว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าดูตาม กราฟิกที่เราขึ้นให้ก็จะเห็นชัดนะครับ

หรือถ้าดูในช่วงระยะเวลาสั้นนะครับ
ชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่กัมพูชาเดือนกุมภาพันธ์รวมทั้งอีก
สุปโชคสารชาติรวมทั้งวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
ถ้าเห็นผลงานดีก็มีโอกาสที่จะให้กามานั้นมาคุมทีมชุดใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ